เอาล่ะทีนี้มาดูเรื่องของปฏิบัติการช่วยเหลือกันต่อเลยนะคะ
ตอนนี้มีรายงานมาว่าทางออสเตรเลียเนี่ย

จะมีพายุเข้าเมืองไทยอีกครั้ง
จูเลียบิชอปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศออสเตรเลีย

ตอนนี้ปฏิบัติการช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงอยู่ในช่วงเวลาสำคัญ
รัฐบาลออสเตรเลียจึงได้ส่งผู้ชำนาญการ
ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการวางแผนและฟื้นฟูเหตุภัยพิบัติสองคน
ตำรวจอีกหนึ่งคนที่จะเข้ามาช่วยประสานงานและวางแผน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ในภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตได้ออกมาเตือนว่า
ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ต้องเฝ้าจับตามอง
เพราะว่าสถานการณ์ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากพายุฝน
ที่จะกลับมาตกอีกครั้งช่วงสุดสัปดาห์นี้
ความคืบหน้าภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงแบบเรียลไทม์
มีไอเดียใหม่ในการที่จะนำตัว สิบสาม ชีวิตออกมา
ที่ตอนนี้เหมือนเขากำลังพูดคุยกันในที่ประชุม
คือการลำเลียงเด็กและโค้ชออกจากถ้ำ
ด้วยการให้พวกเขาเข้าไปอยู่ในกล่องแคปซูลเป็นแบบเล็กนะคะ
คนต่อ๑กล่องแล้วก็ให้นักดำน้ำคอยประกบ
ลำเลียงส่งตัวออกมาจากถ้ำ
แต่ว่าอันนี้ยังเป็นเพียงแค่ไอเดียที่พูดคุยกันขึ้นมานะคะ
ยังไม่สามารถที่จะตอบได้เลยว่าทำไปทำได้จริง

เพราะว่าปัจจัยสำคัญก็คืออุปกรณ์อย่างกล่องแคปซูลค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานระบุว่าในไทยเนี่ย
เรามีอุปกรณ์แบบนี้พร้อมใช้ปฏิบัติการหรือเปล่า

ถือเป็นข่าวใหญ่ที่คนทั่วโลกให้ความสนใจ

ตลอดจนพยายามช่วยกันหาวิธีช่วยเหลือสิบสามคนกันอย่างเต็มที่

เศรษฐีชื่อดังที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อนวัตกรรม
ทวิตข้อความนี้เนี่ยเขาส่งไปขอความช่วยเหลือบอกว่า
ถ้าเป็นไปได้คุณพอจะช่วยเด็กทั้ง สิบสอง คนและโค้ชทีมฟุตบอลของเขาออกมาจากถ้ำหลวงได้ไหม
อีลอน มัสตอบกลับทันทีเลยนะ บอกว่า
เขาเชื่อว่ารัฐบาลไทยสามารถรับมือกับภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตได้
และถ้าหากว่ามีทางไหนให้ช่วยเขาก็พร้อมจะช่วยเต็มที่ค่ะ
พอคนเห็นแบบนั้นก็เข้าไปทั้งกดไลค์กดรีทวิตกันเป็นจำนวนมาก
เอาใจช่วยให้ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย
รวมถึงเป็นการสร้างความหวังในแง่ของการเจาะถ้ำหรือเจาะบาดาน
ที่ยังต้องการอุปกรณ์ระบุตำแหน่งใต้ดินที่แม่นยำ
แล้วก็ตรวจวัดได้ลึกถึงจุดที่สิบสามคนนั้นอยู่ด้วยนะคะ